เดินจะช้อปปิ้งอยู่ในห้างดีมันจะมีอะไรตุ๊บลงมาใส่หัว

ถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวลองดูอันนี้มันเป็นอะไรที่เอามาไว้ประดับระแนงไม้
คุณแล้วคือที่บ้านดิฉันมีนะแบบนี้ลายนางร้ายเอามาประดับเพดานเหมือนกัน
แล้วรู้เลยว่าน้ำหนักมันมาก น้ำหนักเยอะมันจะเป็นเหมือนเป็นแท่นกลมๆเหลี่ยม
เหลี่ยมนิดหนึ่งคือหล่นลงมาใส่หัว
เราเคยเห็นนะในห้างต่างเขาจะมีการประดับแบบนี้
เป็นเหมือนลายกันตาอยู่ข้างบนนะนะ
ใช่ค่ะเป็นระแนงไม้นี่แหละค่ะ
แล้วทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ต้องไปช่วยปฐมพยาบาลงาน

มีผู้ชายท่านหนึ่งผู้หญิงสองท่านค่ะ
ก็เป็นลูกค้านั่นแหละที่มาใช้บริการในห้างแห่งนี้

เป็นซี่แล้วมันหล่นมาหนึ่งอันนะนะ

มันเอาไว้ประดับไงคุณ ใช่ประดับเพื่อความสวยงามอะนะคะ
นี่คือที่ห้างแห่งหนึ่งนะคะอยู่ริมถนนศรีนครินทร์ค่ะ
ที่สำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คานไม้อันนี้ที่ใช้ประดับเพื่อความสวยงามใต้เพดานของห้าง
หล่นมาใส่ลูกค้าสามท่านได้รับบาดเจ็บ
ก็ตอนนั้นเนี่ยหลายคนตกใจกันหมดเลยนะคะ
แล้วไม้เนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่ยาวด้วย

เป็นไม้แปรรูปนะคะความหนาสักหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่ง
แล้วก็กว้างประมาณหนึ่งคืบยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรอะคุณ
แล้วยังมีโคมไฟน่ะหล่นอยู่บนพื้นด้วยคุณดูขนาดมันดิคะเนี่ย
คนเจ็บสามรายส่วนใหญ่ก็หัวแตกเลยค่ะ
เพราะไม้มันหล่นลงมาแล้วความสูงอีกนะคะ
เจ้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการไปค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าจังหวะตอนที่คนเจ็บเนี่ยเดินผ่านตรงนั้นน่ะ
มันหล่นตุ๊บลงมาเลยหลอดไฟก็หล่นลงมาอีก

แต่ลูกค้าเขาไม่ได้นั่งตรงนี้ใช่ไหม เขาเดินเดินผ่านตรงไม้ แล้วก็ไม้มันหลุดลงมาเหรอพี่ ดูดีๆไม้มันก็หลุดลงมาเลยเหรอพี่ หล่นหล่นลงมาพร้อมเหล็กเลยไหม ไม่ได้นั่งค่ะเขาเดินผ่าน ใช่เขาเดินไปซื้อของ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แต่ไม้ ใช่ค่ะเพราะว่าเหล็กกับโคมไฟมันมาพร้อมกันแต่ผู้ชายอะโดนโดนตัดน่าจะตัดไม้ อ้าวทีนี้เนี่ยก็ต้องส่งตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาลก็จริงไปรักษาการ
ถามว่าแล้วทางห้างเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
ตอนนี้ทางห้างเองออกมาโพสต์นะคะแสดงความเสียใจค่ะ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
และล่าสุดมีคนถามนะตรงไม้ประดับจะยังไงต่อฮะ
กลัวกลัววันใดวันหนึ่งมันจะร่วงมาอีก
ชิ้นอื่นนะ ตอนนี้รื้อไปเลยค่ะคุณ
หรือไม้คานประดับนี้ไปทั้งหมดจากจุดเกิดเหตุแล้ว
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ
เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วเป็นข่าวด้วยนะ
มีคนเจ็บถามว่าใครจะกล้าไปเดินบริเวณนั้น

คือเหล่านี้มันต้องดูนะคุณนะต้องซ่อมแซมนะ

บำรุงรักษานะคุณคุณต้องไปเช็คนะ

รีบเรียกช่างมาเลยตกใจ เออ อันตรายค่ะเออ นะฮะ